ต่อกันที่สาวสวยคนนี้กันบ้างนะคะสำหรับไอซ์อามีนามางานนี้มาแบบ
ฉายเดี่ยวมาตัวคนเดียวเลยนะคะแถมที่สำคัญยังมีละครกับ
วิกพระรามสี่อีกเพียงแค่เรื่องเดียวเอ้างานนี้มีกระแสข่าวมาว่าน้องไอซ์เนี่ย
ชิ่งวิกพระรามสี่จริงหรือเปล่าเดี๋ยวรอถามนะคะ
แต่ข่าวเนื้อแต่เนื้อข่าวเฉาทั้งปวงคุณผู้ชมนักแสดงสาวคนนี้สวยแล้วก็
เฟิร์มขึ้นเยอะเป็นเพราะอะไรที่สำคัญอยากรู้จังเลยว่า
สวยขนาดนี้ทำไมยังโสดคะ
ไม่ได้หายไปไหนแล้วค่ะตอนนี้ก็ ถ่ายทำละครเรื่องใหม่อยู่ค่ะ
แต่ว่ามันค่อนข้างใช้เวลาเพราะว่ามันเพิ่งได้เปิดกล้อง
น่าจะได้ดูปีหน้าค่ะเพราะมันเป็นเรื่องของซีจี
แล้วก็ค่อนข้างยากในการถ่ายทำเพราะมันเป็นส่วนใหญ่จะเป็นคิวบูธ
หลายคนก็ชมว่าสวยขึ้นอย่างวันนี้ก็ดูแบบฟิตเฟิร์ม
ขอบคุณมากค่ะอาจจะเพราะว่าช่วงนี้ออกกำลังกายค่ะ
ออกกำลังกายทุกวัน เรื่องหัวใจที่บอกว่าโสดตอนนี้เป็นไงบ้างคะ?
ก็ยังโสดเหมือนเดิมค่ะไม่ได้รู้สึกอยากมีใครหรือไม่ได้รู้สึกไม่อยากมีใคร